บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับดันกลุ่มฝนจากบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ปกกลุ่มในแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ดันฝนให้ไปอยู่ในแถวมาเลเซียเลยทีเดียวนะครับส่วนฝนในบริเวณพื้นที่
ประเทศเวียดนามประเทศลาวก็ถูกดันออกไปนี่คืออิทธิพลของอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมานะครับ
ซึ่งแน่นอนครับจากการตรวจสอบจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
ถ้าหากเราดูอากาศเย็นที่จะแผลลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีกำลังแรงนะครับ
แล้วก็นี่นะครับเป็นผลพวงจากลมหนาวอากาศเย็นที่มีการพัดเข้ามานะครับ
ก็จะทำให้มีคลื่นสูงในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะครับดังนั้นจุดที่มีกระแสลมพัดผ่านแรงเนี่ยนะครับ
เป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษใครจะจุดฟืนจุดไฟเพราะว่าอากาศค่อนข้างแห้งนะครับ
จุดที่มีกระแสลมแรงหลักเนี่ยนะครับกระแสลมหนาวเนี่ยนะครับ
พัดผ่านบริเวณประเทศไทยโดยผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาอีสานตอนล่างมาภาคกลาง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนบริเวณดังกล่าวอากาศค่อนข้างแห้ง
ค่อนข้างแรงจะจุดฟืนจุดไฟก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นี่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีกระแสลมแรงเลยทีเดียว
และนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ